สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับเรามาพูดถึงความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับ
ในการอุ่นเครื่องก่อนที่จะไปฟุตซอลโลกที่โคลอมเบียนะครับ
ก็กลับมาอีกครั้งในรอบหกปีแล้วไทยสุดท้ายครับ
เสมอกับญี่ปุ่นสุดมันเสียประตูตีเสมอในช่วง ยี่สิบหก วินาทีสุดท้ายครับ
อีกหนึ่งคู่เนี่ยก็กินกันไม่ลงเหมือนกันนะครับอิหร่านก็เสมอกับคาซักนะครับ
มิเกลโรดิโก้ประเดิมคุมทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการเจอกับทีมเก่าของตัวเองคือญี่ปุ่นครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมในอนาคตโดนไทยนำก่อน
จังหวะนี้ครับลุยขึ้นมาของไตรรงเพชรเทียม

ติดทีมชาติเกมแรกเป็นทางการยิงได้เลยครับ
นักเตะจากบางกอกซิตี้ เริ่มเกมแค่สามนาที
จากนั้นดึงจังหวะเข้าตรงกลางแล้วยิงครับ
เริ่มต้นมาไม่นานสองนาทีตีเสมอได้
สุดยอดมากครับสองต่อหนึ่งก่อนเวลาสองนาทีครับ
แต่สุดท้าย ยี่สิบหก วินาทีโอ้โหลูกนี้ไม่ยอมเคลียร์แล้วโดนเลยครับ
จังหวะของณัฐวุฒิหมัดยะลาน
ก็เสียประตูนะครับแบบเจ็บแสบเลยครับโดย ชิมิสึนะครับ
จบเกมเสมอ สองสอง ครับคู่นี้
ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับอิราณอันดับห้าของโลกนะครับ
แชมป์เอเชียทีมล่าสุดเจอกับคาซัคสถานอันดับเก้าของโลกแล้วก็ทีมอันดับสามในฟุตซอลยูโรครับ ดาโรซ่านะครับ

โดยคาซักนำก่อน สองศูนย์ จากดักลาสดาวซิวานะครับ
เพียงแค่สิบเก้าวินาทีแรก และอีกประตูจากเลโอนาร์โดโรซ่านะครับ
ก่อนที่ช่วงครึ่งหลังอิหร่านนั้น จะพลิก นำ สาม สองจากเม ดิจาวิทนาทียี่สิบห้าอ้าวให้ไม่ดีแล้วครับ ถวายพาน เลยครับ แบบนี้โอ้โห
และนาทีถัด มาครับ คาซัค สถาน ตามตีเสมอทัน ควันจาก ดักลาสดาซิวา เรียบร้อยเลยครับ ตีเสมอให้ อิหร่านที่จะเล่นยังไงเปิดเข้ามาเสา
จบเกมก็เสมอสามสามคู่นี้เสมอสองคู่เลยนะครับ
เกมแรกของไทยแลนด์ไฟท์นะครับ

ญี่ปุ่นเจอกับคาซักสถานก่อนนะครับ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
ก็ติดตามถ่ายละสดได้ทางยูทูปของไทยรัฐนะครับ
และอีกหนึ่งคู่คู่สำคัญครับทีมชาติไทยเจอกับอีรานเวลาหกโมงเย็น
ถ่ายท่อสดทางไทยรัฐทีวีครับ

ราชบุรีนั้นเสมอกับเชียงรายยูเต็ด หนึ่งหนึ่ง

นครราชศรีมาเสมอกับแบงคอกยูเนเต็ดหนึ่ง
และอาร์มี่ยูเนเต็ดแพ้บุรีรัมย์หนึ่งต่อสองครับ

หนึ่งคู่สโต๊กนั้นแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อสี่

พบกับคริสตาพาเลสวัตฟอร์ดเจอกับเชลซี
เวสบอมบิตเจอกับเอฟเวอร์ตัน

เลสเตอร์แชมป์เก่าเจอกับอาร์เซนอลครับ